เรื่องของงูที่มาพร้อมกับความเชื่อ

เขาว่ากันว่านี่งูเนี่ยมาเกี้ยวกันที่หน้ารถ

เออต้องบอกอย่างนี้ค่ะคุณ
ว่ามันอาจจะเป็นฤดูกาลนะคะตามธรรมชาติ
ก็คือฤดูสืบพันธุ์ของงูหรือเปล่า

เพราะว่าเขามีความเชี่ยวชาญเรื่องของงู
มันจะเป็นอย่างนี้มีความเป็นไปได้สองแนวทาง

คือถ้ามันชูคอขึ้นมาสูงแล้วคอยกดลงไป

แต่ถ้ามันพันในแนวนอนลักษณะอย่างนี้หรอกก็
มันอาจจะเป็นการฟีเจอร์ลิ่งกันก็เป็นไปได้

ไม่ฟังแล้วไม่ฟังเพลงคุณแล้ว
เขาโพสต์เอาไว้ในคลิปนะคะในแอปติ๊กต๊อกนี้
เขาบอกว่ามีคนมาแบบว่าคอมเมนต์เยอะมากว่าสาธุ

ยังไงให้โยนผ้าเช็ดหน้าไปที่งูทั้งคู่คุณ
แล้ว แล้วผ้าเช็ดหน้านั้นน่ะเอาเก็บไว้ติดตัว
มันจะกลายเป็นยันมหาสนุก
น่ห์ เฮ้ยจริงเหรอตอนโยนผ้าเช็ดหน้าไปต้องร้องเพลงด้วยไหม
ช่วยเกะมือไม่ใช่
คือคุณคะนี่เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อจริง
บางคนเขามาเลยบอกว่างูนี้เป็นอักษรตัวที่เจ็ดในภาษาไทย
แล้วก็ข้อสอบงองูมักจะอยู่ในลำดับที่สี่
นั่นก็คือถูกทุกข้อนะครับ ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยอะเอาจริงๆ

คือชาวเน็ตเขาจินตนาการเก่งนะดิฉันยอมมากเลยดิฉันยังคิดไม่ได้ขนาดนี้เลยค่ะคุณ
แต่ว่าที่เยอะที่สุดในคอมเมนต์ท็อปคอมเมนต์เลยก็คือ
ทะเบียนรถอะ เออ มีไหมอะ เออเห็นไหมอะ เจ้าของคลิปก็เลยอะตอบสั้นๆ ง่ายๆว่าไปดู ว่า รวยก็ให้สมปอง รักใครก็ให้สมปอง อยากตาชก็ให้สมปอง อยาก
ก็ให้สมปองอยากดัง เอาเป็นว่าขอให้สมปองแล้วกันนะคะ สาธุ สาธุ
สาธุกันไปใครเชื่อก็แล้วแต่นะฮะ

ก็ตามนี้ไงก็พอแล้วครบตามต้องการ
อะไรอีกคุณต้องการอะไรอีก